ชุลมุนวุ่นวายหนักอยู่พอสมควรนะคะ
สำหรับการประกาศยกเลิกคอนเสิร์ต
คือเขาประกาศยกเลิกแบบกระทันหันมากคุณ

แต่เขาประกาศยกเลิกประมาณบ่ายสามโมงกว่า

ใช่ทำเอาแฟนคลับหลายคนไม่พอใจนะคะ

ชุนละมุนจนตำรวจต้องออกมาเคลียร์
เพราะแฟนคลับบางคนเขามาไกล
ไหนจะต้องจองค่าห้องพักค่าเดินทาง
ก็มีการโหไล่กว่าสามชั่วโมงเลยนะคะคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดเวลาสองทุ่ม
ว่าคนจัดงานแจ้งเรื่องของความปลอดภัยล่าช้า

จะต้องมีการดูแลรักษาความปลอดภัย

มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องมี๑๘๐คนอัพ
โดยเมื่อสามปีที่แล้วเคยมีคนจัดงานที่นี่แล้วเกิดมีการแทงกันตาย
ตำรวจก็เลยต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ
ไหนจะมีเรื่องการขออนุญาตใช้เสียงดังอีกต่างนานา
ทางด้านผู้จัดเองก็ขอโทษแฟนเพลง
และยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์
ชดใช้ให้ศิลปินทุกคน
โดยจะขอเลื่อนคอนเสิร์ตครั้งนี้ออกไปก่อน
ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีคนมาซื้อบัตรอีกไหมนะคุณนะ อืม
ที่บอกว่าทุกอย่างพร้อมแต่งานไม่พร้อมแล้วไงต่อ
เขาบอกว่าทำผมแต่งหน้าเรียบร้อยจะก้าวขึ้นเวที
ก็ประกาศยกเลิกก่อนหน้าหนึ่งชั่วโมงคือศิลปินดาราเนี่ยเขาต้องมาเตรียมตัวตั้งแต่เช้าอยู่แล้วแหละนะ

ทางด้านพี่การวิพากรเองค่ะภรรยาของพี่เสกโลโซ
ก็โพสต์รูปคู่หลังเวทีบอกว่าเซ็งคอนเสิร์ตยกเลิกออร์แกไนท์ห่วยแตก
ขออนุญาตผิดประเภทเจ๊งระเนระนาดคือเอาจริงๆนะเราก็ไม่รู้หรอกว่า
ขั้นตอนในการขออนุญาตเนี่ยมันต้องเป็นมาเป็นไปอย่างไร
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการที่จะขออนุญาตใช้สถานที่แบบนี้มันต้องทำล่วงหน้าค่อนข้างนาน
และถ้าเกิดว่าจะประกาศยกเลิกอย่างที่เคยเห็นกันมามันมีอยู่แล้วล่ะการยกเลิกคอนเสิร์ต
เขาจะแจ้งก่อนบางงานเนี่ยแจ้งก่อนเป็นเดือน บางงานแจ้งก่อนหลายเดือน
แต่งานนี้แจ้งก่อนหนึ่งชั่วโมง คนที่เขามาเนี่ยเขาก็แบบนะนิดนึงเสียความรู้สึกเสียใจเสียดายเงินด้วย